สวัสดีครับ ผมดีเจสุรินทร์
ว้าว เอ้ย พี่โต้นี่มันเหมือน community เลยนะ

ใช่ฮะมันก็จะเป็นที่เดียวแถบนี้นะ
ที่กูจะทำเรื่องกิน
กิน กิน ใช่กินอย่างเดียว

เออเสร็จแล้วก็มีปลั๊กเสียบนู่นเสียบนี่ให้
ข้างบนก็จะเป็นลานจัดนู่นจัดนี่อะไรได้นะครับ

ทำเกี่ยวกับเรื่องอาร์ตก็ทำได้

ก็จะมีตอนนี้มีมาแปดเก้าเจ้าครับ

ใช่แล้วเขาก็จะมานั่งทำอาหารในนี้
เสร็จแล้วเราก็จะใช้กดสั่งจากหน้าจอ

ก็จะมีเบอร์คงเบอร์คิวอะไรต่ออะไรให้

ขายพวกน้ำพวกผลไม้พวกไอ้นู่นไอ้นี่

ในฐานะ top man เนี่ยหมายว่าในฐานะคนที่ดูแลอยู่
เรากำลังจะส่งอะไรต่อให้ลูกหลาน
หรืออะไรที่เขาเอาไปใช้ต่อยอดไม่ได้

ลูปของสิ่งที่มันจะเกี่ยวเนื่องกัน

อันไหนที่เราจะรุกเพื่อขยายช่องทางอะไรอย่างเงี้ยครับ

เดี๋ยวคุยเรื่องผักปากกาขนส่ง
เหนื่อยไหมพี่โต้ ไม่รู้อะ
ไม่รู้
จริงแล้วถ้าเราเอาคำว่าพนักงานตั้งนะ

แต่ถ้าเรามองว่าเขาคือครอบครัว
หรือว่าเขามีชีวิตของเขา
มันเปลี่ยนวิธีการบริหารมากเลยนะครับ
เวลาเราพูดมืออาชีพเนี่ยจะมีสองแบบ ค่ะ
เองทำไม่ได้ออกไป

หมายความว่าเราก็จะมองเขาเป็น
หนึ่งในผู้ประกอบความสำเร็จ
เราบอกให้เขาคุยกับเราเหมือนกับเขาห่วง

ใช่ครับว่าเขาต้องมีความห่วงตรงนั้นนะ

แต่เราเลือกในสายที่มันเป็น

ธุรกิจอีกอันหนึ่งของเราก็คือ
เช็คอุณหภูมิของพนักงาน

พี่จะมีคำถามให้แกทุกวันเลยวันนี้รู้สึกเป็นไง
วันนี้รู้สึกเป็นไงวันนี้รู้สึกเป็นไง
บริษัททำกิจกรรมอะไรที่มันดีขึ้นไหม

ตอบตามจริงเหรอพี่โต้ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ แต่เขาตอบ ตามความคิดเขา อ่า
เราจะมีเกมให้เขาเล่นสร้างสัมพันธ์
ออฟฟิศที่มิ้นไปเมื่อกี้เนี้ย
ก็เกิดจากความเห็นของพนักงานที่เขาบอกว่า

แต่เชื่อไหมพี่มาทำงานที่นี่ทุกวันอะ
พี่ไม่เคยนึกถึงเลย ว่ากูต้องทำออฟฟิศใหม่

ปุ๊บมาถึงเข้าห้องเข้าห้องกาแฟวางมับ

และมีการบริหารที่เปลี่ยนชีวิตพนักงานหลายครั้ง
แล้วก็มีระเบียบหลายหลายอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไป

เวลาลูกน้องพี่ไม่มีความสุขมาทำงาน
ความหวงแหนงานนี่ไม่โอเค
สมมุติมิ้นต้องนั่งทำงานแบบที่ไม่ตัวเองไม่ชอบทุกวันทุกวัน
แกจะไม่มีอารมณ์อยากใส่ชุดให้มันสวย
อยาก น้ำเสียงอะไรต่ออะไรมันจะไม่ออก
อันนั้นคือสิ่งที่พี่ไม่อยากให้เกิดขึ้น

คุณสุฤทธิ์คะวันไหนไม่เห็นรอยยิ้มคุณสุฤทธิ์นะ

ตายแล้ว ใครเขียนหา กูวะ แล้วกูก็ยิ้มไปก่อนกูก็ เดินยิ้มทั้งออฟฟิศ ยิ้ม ยิ้มหวานก่อน
มันมีอะไรเล็กน้อยแบบอย่างนี้
คนส่งแล้วก็ฝั่งคนรับด้วย
พี่โต้จากการเป็นคนอินดี้สุดๆ ไปสุดทางสายบันเทิง

มาแบกรับความสำเร็จที่มันมีมาร้อยกว่าปี
ต้องมาคิดต่อยอดต่างๆนานา
พี่โต้รู้สึกว่าในช่วงระหว่างทาง
อะไรที่มันเหมือนกับเป็นบทเรียนสำคัญชีชีวิตของพี่โต้บ้างคะ

ชีวิตมึงไม่มีทุกข์ที่สุด
เองจะมีทุกข์มากกว่าขึ้นไปเรื่อยๆ

พี่คิดว่าทุกข์ที่สุดของพี่คือน้ำท่วมวันนั้น
และถ้าเราคิดว่าอันนี้คือที่สุดแล้ว

พอมันเป็นแบบนั้นมันทำให้เราเตรียมพร้อมเสมอครับ

มันจะดิ่งปีลงไปเลย

เวลามันดิ่งสูงสุดปั๊บมันจะเกิดทางแยก

เรามองแล้วก็เลือกให้ดี

เพียงแต่อย่าไปยึดชีวิตเดิม
ว่าเรา เคยมีชีวิตเดิมที่มันมีความสุขที่สุดแล้วอืม

ตั้งแต่ชีวิตพี่ไม่เคยมียอดขายตก
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้พนักงานกูเป็นพัน
ตกไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยอดขาย

เรื่องที่จะถาโถมเข้ามามันเต็มไปหมดเลย
เพราะทุกคนจะรอฟังคำสั่งเราอะไรอย่างนี้นะครับ

คิดว่ายุคนี้คนหันมาทำธุรกิจกันเยอะ

เขาควรจะต้องทำยังไง จริง
จริงการเริ่มธุรกิจมันไม่มีอะไรผิดนะ
มันเป็นวิธีการเรียนรู้ความสำเร็จในอีกรูปแบบหนึ่ง
อย่าไปมองว่าเราต้องสร้างธุรกิจของเราให้ได้

เฮ้ยเองเป็นมือปืนมืออาชีพที่ประสบความสำเร็จ

เมื่อ decide แล้วตัดสินใจแล้ว

แต่คุณไม่เคยใส่ใจไม่เคยรู้สึกมัน

ไปร้องไห้ไปอ่อนแอ

ครับ อันนี้เป็นว่ามันน่าจะเป็นคุณสมบัติสำคัญเหมือนกัน

ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป